มาดูอีกหนึ่งคลิปนะคะเกิดขึ้นในรถเช่นเดียวกัน
แต่เป็นสถานตรวจสอบสภาพรถเอกชนหรือตรอค่ะ
เขาบอกว่ามีคนจะแซงเขาเขาต่อคิวมานานแล้วค่ะ
เขาทนไม่ไหวนะคะลงมาจากรถพร้อมกับ วัตถุชนิดหนึ่ง
ลักษณะคล้ายปืนสงครามอาวุธสงครามเหมือนเลยนะคะ
เขาบอกว่าใครแซงโดนแน่ไปดูคลิปค่ะ
เขาต่อคิวกันหมดอะ
ออกคิวไปไหนพี่ออกคิวไปไหน
ถ้ามองอย่างนี้ที่เขาถืออยู่มันก็ปืนไหมคุณ
เขาบอกว่าเขาจะต้องเอาปืนลงมาจัดระเบียบสังคมเออเพราะว่ามีคนแสงเขา
บอกแบบนี้นะแต่เขาบอกว่าดูจากชุดที่ใส่ชุดสีกากีไง
ลงมาจากรถทำไมมีอะไรเขาก็พยายามพูดคุยไปด้วย
ถ่ายคลิปไปด้วยเนี่ยนะคะสุดท้ายผู้ชายคนนี้ค่ะ
ก็ถือวัตถุคล้ายปืนอันนั้นกลับขึ้นรถตัวเองไปนะคะ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปยังจุดนี้ที่ถูกระบุว่าเกิดเหตุปรากฏในคลิป
คือสถานตรวจสภาพรถเอกชนไปเจอพนักงานก่อนเลย
พนักงานบอกว่าผมนี่แหละอยู่ในเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่าตอนนั้นมีลูกค้า
มาต่อคิวสองรายก็นั่งอยู่บนรถนะนะมาสองคันนะคะ
รายแรกเป็นผู้ชายวัยกลางคนค่ะเขาบอกขับรถกระบะมา
เข้าคิวตรวจสอบสภาพรถนี่แหละแต่เข้าช่องผิด
รถกระบะก็เลยถอยออกมาจะเข้าช่องใหม่เปลี่ยนช่อง
ทำให้รองผอถูกระบุว่าเป็นรองผอนะ
ผู้ชายใส่สวมเสื้อสีกากีชุดสีกากีคนนี้
ซึ่งต่อคิวอยู่ก่อนหน้านี้เขาไม่พอใจ
คิดว่าคนขับรถกระบะมาลัดคิวเขา ก็เลยเกิดการโต้เถียงกัน
ประมาณสิบนาทีค่ะแต่น่าจะเถียงกันไม่ได้คำตอบอะ
มาขู่ครับแล้วก็มีชาวบ้านที่ถูกฆ่าอีกคนนึงมาหามคนคนที่ไม่ใช่ครูครับ
พอพอเลิกเลิกแล้วแยกกันเนี่ยครับ ประมาณ คือต่อว่ากันไม่

คนที่อยู่ในชุดสีกากีเป็นรองผอโรงเรียนในอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมานะคะ
และเรื่องนี้เป็นคดีด้วยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการข่มขู่
ทีมข่าวสอบถามผู้กำกับสพโชคชัยค่ะ
บอกว่าหลังได้รับแจ้งเหตุตำรวจรีบไปไกลเกลี่ยทันที
ทั้งคู่เย็นลงใจเย็นลงขอโทษกันและกันไม่มีอะไรรุนแรง
ส่วนอาวุธที่ถือมาค่ะไปถามรองผอรองผอมันใช่อาวุธปืนจริงหรือเปล่า
พอบอกไม่ใช่มันไม่ใช่อาวุธสงครามแต่เป็นพินเป็นเครื่องดนตรี

รองผอก็ยอมรับว่าตอนนั้นอารมณ์ร้อนค่ะสติ
ก็เลยแกล้งแกล้งถือพินไม้ที่มันเหมือนปืนลงมานี่แหละ

เอาอย่างไรก็ตามนะคะแม้ว่ามันจะไม่ใช่ปืนจริงนะ
แต่มันเป็นความผิดตามกฎหมายก็คือลักษณะข่มขู่ทำให้ตกใจกลัวไง
ตำรวจก็จะเรียกตัวรองพอรายนี้มาสอบปากคำอีกครั้ง
แล้วก็ต้องส่งฟ้องศาลต่อไปนะคะวันนี้ค่ะ